เอ๊คือเป็นตำนานของนางเอกที่ตอนนี้อายุจะสี่สิบแล้วนะคะ
ไม่ยอมมีแฟนแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
แจ้งเกิดจากเงาอโศกจำได้ไหมคะ
คู่กับพี่เอกรัฐสารสุขตอนนั้นคือดังเปรี้ยงปั้ง
นี่ล่าสุดเจอ สวย สวย และผมก็คือเงางามมากฉันตะลึง มาก นะคะ จริงนะคะ นี่ล่าสุดที่เจอนะคะ ผม สวยเหมือนเดิมเลยพี่แจ๊ค อันนี้ คือล่าสุด เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าแจ้งข่าวดีค่ะเพิ่งเรียนจบปริญญาเอกเป็นดรสมใจแล้วจ้า
การคัมแบ็คนะคะมานั่งแท่นผู้จัดละครสองเรื่องสองรถด้วยกันค่ะ
งานนี้บอกว่าทุ่มเทเต็มที่แน่นอนค่ะแต่ที่พี่เอ๊บอกเลยไม่ยอมเด็ดขาด
นั่นก็คือการมีแฟนค่ะเพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุสิบสี่จนตอนนี้จะสี่สิบแล้ว
คุณเอ๊ตัดสินใจเลยนะคะเทผู้ชายที่เข้ามาจีบทั้งหมดวิธีการยังไงรู้ไหมคะ
โทรมาให้แม่รับสายให้แม่พูดถ้าไม่โอเคก็บล็อกไปเลย
บอกว่านะคะไม่เป็นไรค่ะอยู่กับครอบครัวก็ได้เธอก็คือตำนานเงะเอ๊ะเงาวโศก

ไฟเดย์แหละเออแซ่บไหมคะ
แซ่บไหมคะ แซ่บมากค่ะ สนุกค่ะพี่แจ๊คนี่ยังถ่ายกันอยู่เลย
วือหวาประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบโหดูแล้วแบบคนดูขนลุก
เอ๊ก็ตอบตามจริงอะค่ะคือถ้าเราไม่มีเราจะไปบอกว่ามีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเรา
เรายังไม่โฟกัสเรื่องนั้นเลยค่ะพี่แจ๊คคือแล้วก็เชื่อว่า ถ้า มากไปกว่านี้
อายุมากไปกว่านี้ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีค่ะ
ตั้งแต่เงาอโศกจนถึงทุกวันนี้คุณยังแบบจำเอ๊ะได้
มาก็ขอบคุณที่คิดถึงนะคะแล้วก็ถามถึงเอ๊ะดีใจทุกครั้งที่ที่คนพูดถึง
บางคนถามว่าทำไมไม่กลับมาเล่นละครตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีคลับไฟเดย์นะคะแล้วก็เลือดกากีที่ตัวเองเล่นเองจัดเองด้วยค่ะ